ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องของชายหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่อยู่ที่โคราชหน่อย
อย่างเมื่อวานนี้เราก็ได้ติดตามกันไปแล้ว
ญาติญาติบอกว่าแม่ไม่รู้ว่านุ่มคนนี้เนี่ย
ไปทำอะไรที่หิ้งพระของปู่หรือเปล่า

ปู่เขาเคยเป็นหมอผีมีคุณสัยเวทมนต์อะไรประมาณอย่างนี้
หลังจากนั้นเนี่ยนะมีอาการแบบเหมือนถูกผีเข้า
กอดเสาหน้าตาบิดเบี้ยว

ลิ้นจุกปากแลบลิ้นอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเกิน
เพราะพาไปหาหมอปัจจุบันแล้วเนี่ย
หมอโรงพยาบาลตรวจไม่เจออะไร

ไปหาหมอธรรมหมอผีไปหาพระเขาบอกโอ้โหไม่ไหว
ไอ้ผีตัวนี้เนี่ยฤทธิ์มันร้ายกาดมาก
วันนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้ก่อนนะครับ ให้คลิปมันถ่ายนี่ส่งไปถึงหมอป๋าด้วยหมอป๋าช่วยด้วย ตอนนี้หลานเป็นแบบนี้มาห้าหกเดือนเลยจ้ะ อยู่ตาอาการแบบนี้ ไปเขาบอกว่าถูกของถูกผี นี่ไปหาหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็บอกว่า
นี่ญาติเขาอัดคลิปไว้นะฮะไลฟ์ไปด้วยนะครับ

คือญาติเขาก็เป็นห่วงว่า
โหไม่เป็นอันเรียนกันเลยอะ
ขึ้นมานี่กอดเสาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ บอกว่าผีจะ
หักคอจะหักคอนี่ญาติต้องมาช่วยกันนี่นะครับทุกผู้ชมครับเอา
ลูกประคำมาสวมคอให้ก็ไม่หาย แล้วยังมีอาการแบบ เนี่ยฮะ หลาย
คลิปหลายเหตุการณ์นี่บางทีเกร็งอย่างนี้เลย ลิ้นแข็งลิ้นจุก
ปากตาค้างปากบิดเบี้ยวมือเกร็งร้องคลวนคลางหมดบอกผีจะมา
หักคอ ญาติก็เลยอัดคลิป วอนให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ยให้มา

เขายังไม่โทรหาแม่เลยโอ๊ย

หาอะไรมีน่ะคนโทร เขาเขาถามว่าก็เลยบอกว่าผ่าอะไรก็ช่วยไม่ได้เขาบอกถ้างั้นพา นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วอน วอน วอน วอนหนู
เหมือนช็อกเหมือนชักเหมือนเกร็งเนี่ยค่ะ
ชาวโม่งชาวบ้านญาติตะโกนบอกว่าให้พาไปโรงพยาบาล
คือญาติพี่น้องของเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลก็หลายรอบนะฮะ
หมอก็ตรวจไม่เจออะไร อาการดีขึ้นกลับมาบ้านก็เป็นอย่างนี้อีก
หาหมอทำหมอผีไปหาพระบอกว่าผีเข้าสู้ไม่ไหว
ผีมันแรงมาก หมดเงินหมดทองไปก็เยอะสี่ห้าหมื่นบาท
ที่ยายเขาบอกวอนวอนนี่คือชื่อของหนุ่มคนนี้นะฮะชื่อวอนนะ
ญาติวอนจริงนะญาติวอนหมอปลาให้มาช่วยด้วย
อนหมอปลาให้มาช่วยด้วยทุกผู้ชมครับคืออาการยังไงก็ไม่หายขาดนะฮะ
เป็นมานานแล้วด้วยบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะครับทุกผู้ชมครับ
ชายหนุ่มคนนี้อายุสิบเก้าปีชื่อวอนนี่นะฮะ คือญาติบอกว่าไม่รู้ว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ
หิ้งพระที่มันมีของของปู่ที่เคยเป็นหมอผีหรือเปล่า นี่บ้านหลังนี้ฮะวันนี้ ค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสี มาแล้วนะครับ คือเมื่อวานที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
หลังจากที่วอนกลับมาที่บ้านอาการก็เหมือนเดิม ที่เราไปเจอเมื่อวานนี่คือเดินไล่คาถาอยู่รอบบริเวณบ้านนะฮะ
แล้วเปิดเพลงที่ใช้ในงานบวงสวงต่างนะคืออาการดูไม่รุนแรงเหมือนในคลิป
แต่วันนี้หมอปลามานะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่บ้านของวอน นี่ฮะในหมู่บ้านเกียม
ตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา หมอปลามาถึงก็คุยกับแม่ของวอนแล้วก็ญาติญาติก่อนนะฮะ
หลังจากที่เขาส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือ จากนั้นได้คุยกับวอนนี่นี่คุยกับแม่แล้วก็ญาติญาตินะครับ
ส่วนตัววอนนี่ฮะชายหนุ่มวัยสิบเก้าปี คือวันนี้ก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปนะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีลักษณะอาการก็คือเหมือนหูแว่ว
หูแว่วมาเป็นเดือนแล้วถามว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
วอนบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปเอาขี้พึ่งเจ็ดป่าช้า
ซึ่งอยู่ที่หิ้งพระของปู่ที่ตายไปแล้วไปเอามาเผา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยเหมือนกับมีผีเนี่ยตามมาเอาชีวิตเขา
คือปู่เขาเนี่ยเคยเป็นหมอผีเก่านะมีคุณสงคุณสัยมีเวทมนต์
พอเขาเอาขี้พึ่งเจ็ดป่าช้าของปู่ไปเผาเนี่ย
เขารู้สึกว่ามีผีตามเอาชีวิต เวลาที่เขาบิดเบี้ยวเกรงอะไรพวกนี้เนี่ย
เขารู้สึกว่าฝั่งขวานะคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
วอนบอกฝั่งขวาเทพมาสิงร่าง ฝั่งซ้ายผีมาสิงร่าง
มันดึงกันไปดึงกันมา แล้วเข้าร่างพร้อมพร้อมกันเหรอคะ?
ถูกต้อง นิวรบอกเจออย่างนี้นี่ฮะหมอปลาได้ฟังอย่างนี้ถามเลย
ถามเลยถามแบบถูกจุดเลย วอนถามจริงนะ เคยเสพยาหรือเปล่า
วอนบอกยอมรับว่าเคยเสพยา แต่ผมเลิกมาเป็นปีแล้วนะ
คือเราได้ยินคนสั่งที่หูใช่ไหม

มีเทพกับผีอยู่ด้วยกันครับในตัว

แต่ก่อนเนี่ยเราเคยใช้สารเสพติดไหมอะ

ประมาณหลายเดือนแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
หลายเป็นปีแล้วใช้ยาอะไรบ้างอะ
ยาบ้ายาไอครับสองอย่าง

เขาเลิกมาเป็นปีแล้วยาเสพติดอะ
แล้วมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับ
เขาบอกเป็นมาเนี่ยช่วงสักเดือนกว่านะ
ที่เขาไปเอาขี้พึ่งเจ็ดป่าช้าที่หิ้งพระของปู่มาเผาทิ้ง
ท่านผู้ชมครับหมอปลาก็เลยบอกงั้นขอดูหิ้งพระหน่อย
หิ้งพระอยู่บนบ้านนี่ฮะ
คือวอนก็แม่วอนด้วยก็พาไปดูเลยนะครับ
คือไปดูที่หิ้งพระ หมอปลาไม่ได้รู้สึกสัมผัสได้ถึงอาการผิดปกติอะไรเลยนะฮะ
ไม่ได้รู้สึกสัมผัสถึงพลังงานเล้นลับอะไรเลย
พูดผีวิญญาณอะไรไม่มีเลย
ไม่มีผอืดผอมหาวน้ำตาไหลอะไรไม่มีเลย
นี่เห็นไหมหยิบปกติเลยหยิบสบายเลยหยิบทุกอย่างเลย
แต่แม่กับคนในครอบครัวของวอนก็ยังเชื่อว่าโดนคุณสัยมนต์ดำหรือเปล่า
โดนของปู่หรือเปล่าปู่เคยเป็นหมอผีก่อนที่ปู่จะตายไป
แล้วปู่ชอบเก็บของไว้ที่หิ้งพระตรงนี้
แต่หมอปลาก็บอกนี่ก็หยิบหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมาดูขนาดนี้เลยเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
แม่ของวอนบอกว่ายอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยเสพยาเสพติด
มีอาการทางจิตประสาทแต่พาไปรักษาแล้วบำบัดแล้วหายแล้ว
เพียงแต่ว่าพักหลังไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่องคุณเขียนมาสอน
ไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่องอีกแล้วนี่ฮะจนกระทั่งช่วงนี้นี่แหละ
มีอาการแปลกเกิดขึ้น พอมีอาการแปลกเกิดขึ้น
พาไปหาหมอผีหมอธรรมพาไปหาพระให้ช่วยกันไล่ผี
ครอบครัวหมดเงินไปห้าหมื่นบาท อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ค่ะ
สุดท้ายเลยต้องขอพึ่งหมอปลา
เคยเสพยาเสพติด ไปจ้าไปสามที่ก็กินยาแล้วก็หายแล้วฉันก็บ่พาไปอีก จ้ะฉันก็ว่าเป็นเกี่ยวกับผีนี่แหละ นักนี่เป็นเพิ่งเป็นสองวันเขาว่าผีมาจากนรกที่มาบีบคอเดึงไอเดึงที่เป็นบ้านนั่นอะไร พาไปรักษาบ่อยไหม ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง หนักนี่มากี่เดือนแล้วแม่
บีบคอจนหายใจไม่ออก เอาเอาเอาหุ่น หุ่นก็ไอ้ไอ้ไอ้ขี้ผึ้งเจ็ดป่าช้าของปู่เขาน่ะ ทีนี้ก็เอาไปจุดไฟว่ามันเข่าร่างเจ้าของ เอาอะไรไปเล่นไหม
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยหมอปลาก็ตรวจสอบแบบสแกนบ้านสแกนพื้นที่กันเลยนะฮะ
หมอปลาบอกกับครอบครัวของวอนบอกว่าดูแล้วอาการของวอนเนี่ยคือมองไปเลย
มองตามเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์ได้เลย

น่าจะมาจากเรื่องของการใช้สารเสพติดนั่นแหละ อ่า ค่ะ
แต่จะช่วงไหนอย่างไรอาการค้างเก่าแบบไหนยังไงเนี่ย

หมอปลามาเห็นแล้วก็สงสารครอบครัวนี้นะ

แล้วที่ผ่านมาเสียเงินเสียทองไปให้กับพวกหมอผีอะไรทั้งหลายเนี่ย

เดี๋ยวช่วยให้ดีกว่าเดี๋ยวพาวอนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านที่
ชรบุรี หมอปลาบอกไปอยู่กับหมอปลาสักเดือนนึงเนี่ย

ที่เจตนาดูในคลิปเห็นแชร์

พอดีเรามาช่วยเหลือเคสนี้เราก็เลยแวะ
เพื่อให้ความกระจ่างเขาเลยเพื่อให้ครอบครัวนี้รักษาได้ถูกต้อง
แต่เราบอกแล้วว่าถ้าเขาโดนวิทยาศาสตร์หรือศัยศาสตร์
ผมสัมภาษณ์ก่อนแล้วว่าเรายินดีที่จะช่วย
เห็นบอกแม่เองก็สูญเสียเงินไปเยอะเลย
สารตรงนี้คือเดี๋ยวจะพอพูดไปก็หาว่าเราอวดเก่ง
คือผมก็อยากจะเตือนไอ้พวกหมอศัยศาสตร์ทั้งหลายหรือหมอดูทั้งหลายนะ
ถ้าไม่รู้จริงคุณอย่ามาหลอกคนชาวบ้านตาดำเลยครับ
เพราะเงินทองที่เขาได้มาเนี่ยมาจากอะไรอะทำนาทำไร่ขุดมันตัดอ้อย
มันมีแค่นี้แหละครับเงินมันหายาก
แต่พฤติกรรมของคุณแค่คุณพูดนิดเดียวคำพูดสองคำพูด
มันก็ทำให้คนเหล่านี้ต้องสูญเสียเงินไม่มีก็ต้องหามาให้พวกคุณอะ
และสุดท้ายลูกเขาไม่หายเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเราพวกคุณจะรับผิดชอบเขายังไง
คือหมอปลาบอกว่าแต่ละเคสแต่ละที่ที่ไปช่วยเนี่ยว่ากันตามความจริง
คือถ้าสัมผัสได้ถึงพลังงานเล่นลับสิ่งลี้ลับวิญญาณอาถรรพ์ต่าง
หมอปลาก็จะมีอาการชัดแหละเวลาสัมผัสอะไรได้

หาวน้ำตาไหล พออืดผอม จับมานั่งจับแขนจับศีรษะ ใช่
มีอาการอะไรชาเชอร้อนเรินอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องความอาถรรพ์หรือว่าเรื่องลี้ลับอะไร
หมอปลาก็จะพูดตรงว่าคุณควรจะต้องทำยังไงไปรักษาหรืออะไรยังไงจะได้จะได้หายอะ

หมอปลาบอกอยู่สักเดือนนึงน่าจะดีขึ้น
อาจจะมีขั้นตอนการบำบัดดูแลอะไรเหมือนกับที่บ้าน
หมอปลาเขาก็มีอยู่หลายคนนะฮะ แล้วก็ฝากบอกไปยังหมอผีทั้งหลายอะ ค่ะ
อย่าไปหากินกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาเลย

บางทีคุณแหมคุณก็รู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ผีก็ต้องบอกเขาตรงว่ามันไม่ใช่ผี
หรือตัวคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณใช่หรือเปล่าใช่ไหม

บางทีไปเจอชาวบ้านเดือดร้อนมาอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเอาเงินมา
เสร็จแล้วคุณก็ปล่อยเขาแล้วคุณได้เงินแล้วคุณก็สบายใจ
เห็นใจเขานะคือเขาก็ไม่หายอะแล้วเขาเสียเงินด้วยอะ
แทนที่เขาจะไปรักษายังถูกวิธี
แต่ถ้าฟังจากคุณแม่ของน้องเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ หลายเคสหลายกรณีหลายเหตุการณ์ที่เราเล่าข่าวกันเนี่ย
คือพอมีอาการลักษณะแบบนี้จะด้วยอาการทางจิตประสาท
ว่าเคยเสพยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พาไปหาหมอพาไปรักษาเนี่ย
แล้วคุณหมอหรือว่าทางสถานบำบัดเนี่ยเขาให้กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็ยาในลักษณะแบบนี้ไม่ได้จะหยุดได้แบบทันทีทันใด
อยู่ดีนึกอยากจะหยุดแล้วหยุดมันไม่ได้
ก่อนจะหยุดคุณหมอก็จะลดปริมาณยา
เปลี่ยนตัวยามันจะค่อยยาในการรักษาอาการแบบนี้
อ่ากรณีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น